เรื่องความรักมันไม่เข้าใครออกใครอะนะคะ

พระ เบิร์ตอ๋อพระ ชื่อเบิร์ต อ๋ออ๋อท่านชื่อเบิร์ตเหรอ อ๋อ

ตอนนี้ศึกแล้วก็เป็นเบิร์ต

รักที่ไปเจอทางออนไลน์ค่ะ

ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งพระจิรพงศ์ค่ะหรือว่าหลวงพี่เบิร์ตนะคะ
อายุสามสิบสามปีบวชมาเจ็ดพันศาเป็นเจ้าอาวาสด้วยนะ
อืม เป็นเจ้าวาดวัดป่าจำปาลาวอำเภอสันป่าตองที่เชียงใหม่
คือหลังจากเป็นข่าวไปว่าเจ้าตัวเนี่ยเดินทางหอบผ้าหอบของอะไร
แล้วก็ไปตามหาจะไปตามหาผู้หญิงคนที่ได้พูดคุยกัน
ผ่านทางออนไลน์แล้วเจ้าตัวพอมีข่าวออกไป
สุดท้ายไปแอบศึกแล้วนะคะซึ่งตอนแรกบอกว่าจะไปศึกที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่แต่กลายเป็นว่าตอนนี้แอบไปศึกเงียบ
ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีแทน อืม
ซึ่งทีมข่าวของเราก็เลยไปดูกันหน่อยไปสอบถามพูดคุย
ถึงเรื่องของทางด้านของหลวงพี่เบิร์ตคนนี้ วัดท้องคุ้งค่ะนะ
การลาศิกขาของพระจิรพงศ์เป็นยังไงทีนี้เจ้าอาวาสวัดท้องคุณท่านให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
คือพระที่เป็นข่าวเนี่ยเคยมาที่วัดนี้สามครั้ง
มีคนรู้จักเนี่ยพามาแต่เอาจริงๆไม่ได้สนิทสนมอะไรเป็นการส่วนตัวนะ
คืนเมื่อวานนี้ได้รับการติดต่อบอกว่าจะมาขอลาศึก
แต่ไม่ได้ทำพิธีเหมือนการศึกพระทั่วไปนะไม่ได้มีการกล่าวเปล่งวาจาอะไร
แล้วการกระทำของอดีตเจ้าอาวาสคนนี้หรือหลวงพี่เบิร์ตที่เป็นอดีตไปแล้ว
เขาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสวัดท้องคุ้งบอกเลยมันถือว่าเป็นการอาบัติปราชิก
หลายคนคิดว่าเอ๊ะไม่ได้เสพเมถุนนะทำไมถึงขาดจากความเป็นพระล่ะ
ซึ่งท่านอธิบายว่าปราชิกสี่เนี่ยนอกจากเสพเมถุนแล้ว
ลักทรัพยักยอกทรัพย์หรือเอาเงินไปโอนให้ผู้หญิง
ก็ถือว่าปราชิกเช่นกันนะ
แล้วแน่นอนว่าคือเราก็ได้ข่าวตั้งแต่ต้นที่เราเสนอข่าวไปว่า
มีการเหมือนวีดีโอคอร์พูดคุยกันใช่ไหม
แล้วก็เหมือนกับแบบให้คุณดอมพูดแล้วกัน
นิดนึงอะก็ไม่นิดอะก็โชว์เยอะอยู่เหมือนกัน

ผ่านวีดีโอคอลกันไปกับหญิงสาวคนนั้นที่บอกว่าพูด คุยกันครับ
ครับ อ่าทีมข่าวของเราเลยอยากจะรู้
ก็เดินทางไปที่วัดตรงที่ทางด้านของในเบิร์ต
คนนี้ที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะอยู่ที่วัดป่าจำปาลาวค่ะ
ที่เชียงใหม่ก็ไปเจอพระลูกวัดรูปหนึ่งก็เล่าแบบนี้
หนึ่งอาทิตย์ก่อนเนี่ยตัวในเบิร์ตเนี่ยหรือนายจิรพงศ์เนี่ย
เดินทางไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพหลังจากนั้นเนี่ย
วัดก็ไม่ติดต่อกันไม่ได้อีกเลยจนกระทั่งทุกคนก็ช็อก
เพราะเพิ่งมารู้ว่าเป็นข่าวแบบนี้ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ายังไง อืม
ชาวบ้านบอกเลยว่าจริงอดีตเจ้าอาวาสรายเนี่ย
หรือว่าอดีตพระเบิร์ตเนี่ยขยันหมั่นเพียนนะ
พัฒนาวัดป่าร้างกลายเป็นวัดป่าที่มีความสงบร่มเย็นมาก
เป็นที่เคารพของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยตกใจเหมือนกันนะที่มีเรื่องแบบนี้
วันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมามีเจ้าภาพจากเชียงตุงค่ะ
เขาบอกมาจัดกระถิ่นให้ตอนนั้นได้ยอดเงินทำบุญเข้าวัดเนี่ยเป็นแสน
เขาบอกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเจ้าภาพเนี่ยก็มอบให้กับอดีตเจ้าอาวาส
อดีตหลวงพี่เบิร์ตรายนี้ที่เป็นข่าวนี่แหละเอาไว้ใช้จ่ายในวัด
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเงินก้อนนี้นี่แหละที่โอนไปให้หญิงสาวที่ไปพูดคุยกันนะคะ
อะถ้ากลับมาบวชอีกครั้งชาวบ้านบอกแบบนี้สิ
บอกให้อภัยและรับได้อะ อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเพราะมาพัฒนาวัดไว้เยอะไงเอออะ
แต่ก็ต้องดูแหละแล้วแต่คณะสงฆ์จะมีความเห็นยังไงนะคะ ครับ
เรื่องนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาที่เชียงใหม่ทราบเรื่องแล้วนะคะ
แล้วเรื่องของเงินล่ะที่โอนไปให้กับหญิงสาวคนนั้นน่ะ
เจ้าคณะตำบลบอกว่าเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง
เบื้องต้นอดีตพระเบิร์ตนะคะบอกว่าจะยอมชดใช้เงินที่เอาไป
เพราะมันเป็นความผิดทางกฎหมาย
ถ้าผิดจริงก็จะว่าไปตามนั้นนั่นแหละค่ะ
แต่เจ้าตัวบอกแล้วว่ายังไงก็จะเอาเงินมาคืนไงครับ
ตอนนี้ก็เป็นเบิร์ตเฉยแล้ว อ่าเป็นเบิร์ตในเบิร์ต